เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยข่าวใหญ่ในวงการสงฆ์นะครับ
วันนี้เป็นข่าวใหญ่ทีเดียวนะครับเพราะว่าตำรวจได้ปูพรมเข้าตรวจค้น
แล้วก็ควบคุมตัวพระพิสุหลายรูปในหลายวัดด้วยกันนะครับ
ส่วนหนึ่งก็มีทั้งเรื่องของพระพิสุสงฆ์ที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมกันฟอกเงินนะครับ
จากกรณีทุจริตงบประมาณอุดหนุนโรงเรียนประยัติธรรมนะครับ
ไปควบคุมตัวอดีตพระพุทธอิสระนะครับ
หลังจากที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีซ่องโจร

เราไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ภาพตำรวจกองปราบนำกำลังเข้าตรวจค้นวัดชื่อดัง
ประกอบด้วยวัดสะเกดวัดสามพระยา

พร้อมนิมนต์พระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ไปสอบสวน
หลังสืบทราบว่าทั้งหมดมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีทุจริตเงินทอนวัด
กลายเป็นภาพสะเทือนวงการผ้าเหลือง
สร้างความหดหูใจแก่ชาวพุทธเป็นอย่างยิ่ง
โดยพลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิด
ผู้บังคับการกองปราบเปิดเผยว่า
ได้กระจายกำลังค้นวัดในหลายพื้นที่

เป็นหนึ่งในวัดใหญ่ที่พบการทุจริต
โดยการเข้าตรวจค้นวัดในครั้งนี้
สามารถจับกลุ่มพระผู้ช่วยเจ้าอาวาสได้สองราย
คือพระศรีคุณาพรหรือพระมหาบุญรัฐวีคมา
และพระครูสิริวิหารการสมจิตจันศรี
และจับกลุ่มคารวาสได้สี่คน

พระวิจิตธรรมพรหรือเจ้าคุณเทิด
หนึ่งในพระที่ถูกออกหมายจับนั้น
ขณะนี้กำลังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ซึ่งส่งตำรวจเตรียมอายัดตัวแล้ว
ส่วนพระอีกรูปคือพระพรมสิทธิธงชัยสุโข

จากการตรวจค้นยังไม่พบตัวภายในวัด
ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แต่เป็นที่น่าสังเกตตำรวจพบประตูเล็กข้างวัด

ซึ่งจะออกไปสู่ถนนบำรุงเมือง
โดยก่อนหน้านี้เคยให้ชุดสืบสวน
ศึกษาทางเข้าออกจากภายนอก
ไม่พบประตูลับดังกล่าว
ภายหลังการตรวจค้นพบหลักฐานบางส่วน

สำหรับวัดสะเกดพบว่ามีการทุจริตสองโครงการ
เป็นจำนวนเงิน หกสิบเก้า ล้านบาท
ซึ่งพบเส้นทางการเงินมีการโอนให้กับบุคคลภายนอก
ทางนี้ยังพบบัญชีธนาคารบัญชีส่วนตัว
เป็นชื่อของเจ้าอาวาสสิบบัญชี
พบเงินกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท
ซึ่งเจ้าหน้าที่ป้องกันและปรับรามการฟอกเงินหรือปปง.

พร้อมกันนี้ตำรวจได้ควบคุมตัวทั้งหมดไปสอบปากคำ
เวลาไล่เลี่ยกันดังสายฟ้าฟาด
เมื่อมหาเทราสมาคมมีคำสั่งปลด
พระพรมสิทธิเจ้าอาวาสวัดสะเกด
พระพรมดีหลกเจ้าอาวาสวัดสามพระยา
และพระพรมเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศาราม
ออกจากการเป็นคณะกรรมการมหาเทราสมาคมแล้ว
หลังจากพระภิกษุทั้งสามรูป

ช้าช้าดูดู
หรือได้กระทำตามหน้าที่จนเป็นเหตุให้ผู้อื่น

และจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส

ตำรวจกองปราบคุมตัวพระพุทธอิสระ

ในคดีปล้นทรัพย์และอ้างยี่ซ่องโจร
หลังเคยเป็นแก่นำกปปสออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง
ซึ่งในระหว่างที่ควบคุมตัวมานั้น
มีกลุ่มมวลชนที่มาให้กำลังใจกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
ตะโกนโหร้องและด่าทอด้วย
ไม่เท่านั้นยังมีรายงานว่าตำรวจยังแจ้งข้อหา
แอบอ้างใช้ประมาพิไทยพปรและสก.
จากกรณีจัดสร้างพระเครื่องพระนาคปรก
รุ่นหนึ่งในปัตตะพีที่หลวงปู่พุทธอิสระ

ซึ่งเป็นความผิดตามประมวลกฎหมาย
อาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง สองห้าศูนย์ และ สองห้าสอง ด้วย
ขณะที่ท้ายคำร้องของพนักงานสอบสวน

ซึ่งล่าสุดถูกจับศึกจากการเป็นพระ
ใช้เพียงชื่อสามัญคือนายสุวิทย์ทองประเสริฐเท่านั้น
จึงนับเป็นคดีที่สร้างความสั่นสะเทือน
ให้กับวงการสงฆ์ในประเทศไทยได้อย่างแท้จริง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน